ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกาลนะจ๊ะ

จ้ากาญจนบุรีไปดูภาพเขียนโบราณอายุตั้ง สองพัน ปีเลยครับ
โอ้โหต้องพาเข้าป่าไปแบบนี้
ผมจะบอกให้ว่าที่กาญจนบุรีเนี่ยนะ
ถ้าใครที่ชอบแบบลุยป่าแล้วก็

ตามคนนี้ไปฮะคุณวสันสุนจิรัตน์เป็นกำนันตะบนช่องสะดาว
ในฐานะอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ

และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรี

เดินเท้าเข้าป่าไปสำรวจ
ถ้ำตาด้วงที่บริเวณบ้านปากคลองตำบลช่องสะดาว

ก่อนไปคุณต้องเช็คร่างกายให้ดีให้พร้อมนะ
จะได้เที่ยวอย่างสนุกนั่นแหละครับ

ต้องบุกป่าฝ่าดงขึ้นคงขึ้นเขา
แต่ไปก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกครับ

เขาบอกว่าลักษณะของตัวถ้ำเนี่ย

ต้องสแลนเดอร์ไหม

ต้องแบบว่าใช้ใช้แบบความ

สุดท้ายก็ยังสามารถพอจะ คลานเข้าไป
เขาบอกว่าต้องคุกเข่าคานเข้าไปเลยนะ
แต่เมื่อเข้าไปแล้วถึงมันจะลำบาก
แต่ข้างในคุ้มค่าครับ
เขาบอกว่าในนั้นเนี่ยมันมีความสวยงามซ่อนอยู่
ที่น่าสนใจของถ้ำนี้คือภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์
ที่อยู่บริเวณหน้าปากถ้ำ
เป็นภาพเขียนสีแดงรูปร่างคล้ายกับขบวนแห่ลักษณะ
เป็นทั้งคนและไม้หรือต้นไม้นั่นแหละ ค่ะ

เพราะมันเป็นภาพเขียนโบราณลักษณะแบบนี้ครับคุณผู้ชม
อย่างที่ผมบอกไปอายุมันคาดว่า สองพัน ปีเลยนะ
ผมประมาณสามพันไม่ได้อยู่นานขนาดนั้น
ถ้าสามพันปีผมเป็นฟอสซิลแล้ว
แต่ว่าสวยเหมือนกันนะแต่อาจจะต้องใช้จินตนาการดูนิดนึง
สนใจนะอยากเดินทางไปศึกษาเรื่องของเส้นทางธรรมชาติ
มันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์
ก็ลองไปกันได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ